ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ

เท่าไหร่ สี่สิบแปดเท่านั้นเอง
ต้องหันดูนิดนึงเดี๋ยวอ่านผิดแล้วแกจะเคืองเอา
ปีแต่บอกเลยนะคะว่ามีแต่ความปังความปั๊วนะคะ
วันเกิดพี่เอทั้งทีค่ะก็มีทั้งเพื่อนสนิททั้งในแล้วก็นอกวงการนะ
มาร่วมโวยพรให้พี่เอกันเพียบเลย

จะไม่มีน้องสาวสุดที่รักอย่างพี่อ้ำพัชราภาได้ยังไงล่ะคะ
ก็มาร่วมอวยพรฉลองวันเกิดกัน

โพสต์ลงไอจีส่วนตัวแบบทั้งน่ารักปนความฮาค่ะสมมงคุยอ้ำจริง

ขอให้พี่สวยขอให้พี่รวยกว่านี้

ขอให้แอปแต่งรูปจงติดต่อพี่เป็นพรีเซนเตอร์เถอะ

อย่าดื้อกับน้องไม่งั้นพี่จะโดนเหมือนเหตุการณ์ในรูปค่ะ
เตือนแล้วนะนี่แบบนี้

คุณอ้ำคุณอ้ำคุณอ้ำลงรูปเนี่ย
แกล้งพี่เอหรือว่าจะแกล้งตัวเอง
นั่นน่ะสิแต่แม่รอดอยู่แล้วแหมแม่สวยขนาดนี้
คุณขามุมเสยขนาดนี้ยังสวยขนาดนี้เลยค่ะ
วันเกิดอย่างพี่เอนะคะเมื่อเห็นคำโวยพรของน้องรักก็ได้เข้ามาตอบว่า
พี่กลัวแล้วจ้า

งานนี้ไม่รู้ว่าพี่เอกลัวจะโดนทำเหมือนในภาพหรือเปล่า
หรือกลัวคำอวยพรของน้องสุดที่เลิฟนะคะ

มีแต่ความฮาแล้วก็ความน่ารักตลอดเลยคุณผู้ชมค่ะ
เขาหยอกกันนะพี่อ้ำรักพี่เอมากนะ
เอาจริงนะพี่เอตอนนี้เหมือนผอมลงเยอะเลยเนาะ
ใช่คุณเออนะคะ
เคยดูรูปที่เขาไปงานแต่งงานของคุณจักรจันทร์น่ะ
แล้วคุณหญิงปณิตาถ่ายรูปมาเป็นวีดีโออะ
พี่เอผอมนะไม่ได้พึ่งแอปอย่างเดียวนะ
แต่แอปก็ต้องมีความเสริมความนงความเนียนอะไรบ้าง

ใช่คุณเมพิชชี่เขาก็โพสต์ด้วยนะคะ
ก็เป็นภาพภาพนี้เพิ่งโพสต์เมื่อตอนบ่ายนี้เอง

ก็ขอให้พี่เอนั้นมีความสุขนะคะ

คนในวงการบันเทิงที่จริงโวยพรวันเกิดพี่เอเยอะมากเลย
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนนิดน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ยังไงก็เราสองคนเนาะ ปอลอไว้ด้วยนะ
ว่าพี่แอบแต่งรูปให้พี่เอแล้วนะเขาบอกแบบนี้